คุณผู้ชมครับข่าวการจากไปของราชินีเพลงโซ
ชื่อดังอย่างอาริทาแฟรงคลินในวัย เจ็ดสิบหก ปี
ทำให้บุคคลที่มีชื่อเสียงทั่วโลกในทุกแวดวงนะครับ
ได้ส่งข้อความไว้อาลัยแล้วก็กล่าวยกย่องเธอกันอย่างท่วมท้น
ไทยรัฐจอบประเด็นวันนี้นะครับเราจะพาไปทำความรู้จักกับนักร้องหญิงคนนี้
ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสมบัติแห่งชาติของอเมริกา
และเป็นราชินีเพลงโซลในตำนาน ติดตามจากรายงานครับ

ในงานเชิดชูเกียรติผู้อุทิศตนในด้านศิลปะวัฒนธรรมของชาวอเมริกัน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด

เพราะพลังแห่งเสียงร้องของอารีท่าแฟรงคิน
หนึ่งในศิลปินที่ดีที่สุดของสหรัฐ

ขณะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ถึงกับปาดน้ำตาจากความซึ้งกินใจ
ถึงเนื้อเพลงที่เชื่อมโยงจิตวิญญาณชาวแอฟริกันอเมริกัน
มีชีวิตชีวาและเปี่ยมไปด้วยความหวัง
โดยอารีท่ายังเคยแสดงในพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีสหรัฐรวม สาม คน
อย่างนายบิลคลินตันและนายบารักโอบามา
อารีธาเกิดที่เมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซี
นักบุญศาสนาคริสต์นิกายแบปติสต์และนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเรือน
ทั้งยังทำหน้าที่นำขับร้องตั้งแต่อายุยังน้อย
และเริ่มทำอัลบั้มเพลงแนวกอสเปลอัลบั้มแรกเมื่อปี สองพันสิบ
ในขณะที่เธออายุเพียงแค่ สิบสี่ ปี
ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตนักร้องของเธอไปตลอดกาล
เพราะค่ายเพลงให้อิสระอาริท่าในการเป็นนักร้องในแบบที่เธอเป็น
ขณะที่เธอนั่งร้องเพลงและเล่นเปียโนในโบสถ์
ซึ่งความเป็นธรรมชาติและน้ำเสียงที่เป็นอมตะของเธอนี่เอง
ที่ติดอันดับท็อป สิบ ในชาร์ตเพลงฮิตภายในเวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น
โด่งดังและกระแสความชื่นชอบในตัวเธอ
ถึงกับทำให้นายกเทศมนตรีเมืองดีทรอยต์
ประกาศให้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ของปี สองพัน

โดยผู้มอบรางวัลอันทรงเกียรติให้กับเธอ
คือนักปฏิวัติในตำนานอย่างมาตินลูเทอร์คิง
โดยเดือนสิงหาคมในปีนั่นเอง
เธอได้ร้องเพลงชาติสหรัฐในงานประชุมใหญ่พรรคเดโมแครต
จนแฟนๆ ต่างแห่ไปซื้ออัลบั้มของเธอกันเป็นจำนวนมาก
อีกทั้งรายการโชว์ชื่อดังต่างแย่งกันจีบเธอไปออกรายการกันแบบนับไม่ถ้วน อัจฉริยภาพด้านดนตรีและชื่อเสียงของเธอ ถือเป็นที่ประจักษ์มาตั้งแต่ยุค
ระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงปี สองพัน
ผู้คนต่างพากันเปลี่ยนชื่อรางวัลสาขาที่เธอได้รับว่า
ที่ติดชาร์ตอัลบั้มอันดับหนึ่งในสหรัฐ

โดยการร้องเพลงร่วมกับนักร้องสมัยใหม่
จนทำให้เธอก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องหญิงคนแรก
ซึ่งความโดดเด่นและความหมายเชิงสัญลักษณ์
ที่ทำให้เธอได้รับการขนานนามว่า
ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน